ใครที่เครียดอยู่อยากหัวเราะจนขากันไกลค้างนะฮะ
กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเรารักหมัดสั่งนั่นเองนะคะ
บอกว่าเป็นภาพยนตร์ฮาคอมเมอดี้แบบย้อนยุค

เขาบอกว่าเตรียมเสิร์ฟเสียงหัวเราะให้ดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว
สำหรับภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค
อย่างรักหมัดสั่งของค่ายหนังน้องใหม่ค่ะพลอย

เป็นผลงานการกำกับของคุณวัดราชวัฒน์
แล้วก็ได้ทีมนักแสดงนำหน้าใหม่แกะกล่องมาเลยนะเป็นพระเอกน้องใหม่เนี่ยแหละชื่อ
พร้อมด้วยตลกชื่อดังอย่างตูมตามเชิญยิ้ม
โจอี้เชิญยิ้มแล้วก็อีกมากมาย
ทีเดียวก็มาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ซึ่งรอบสื่อมวลชนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง
บอกเลยว่าการปั้นหนังเรื่องนี้
ทุกคนทุ่มเทเลยเพื่อสรรสร้างความสนุก

ก่อนจะฝากให้ทุกคนติดตามหนังไทยคอมเมดี้เรื่องนี้ด้วย

พรุ่งนี้แล้ว ยี่สิบสอง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปหาพร้อมๆกันนะคะ

ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมไทยนะครับ

ก็มีเรื่องของความฮาความรักเข้ามานะครับ
ส่งแรงบันดาลใจให้คนที่มีความรักด้วยนะครับ
แล้วก็ นำประเพณียุคสมัยก่อนนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าเรื่องของประเพณีต่างนะครับ
การจีบกันอยู่กันวิถีชีวิตเป็นยังไงสมัยก่อนนะครับ

ต้องไปหัดเรียนมวยหัดชกมวยอะไรอย่างนี้
จากที่ไม่เป็นก็ต้องไปเริ่ม
ตลกเฮฮานะคะอยากให้ไปดูกันเยอะ

เป็นภาพยนตร์ที่น่าดูจริง
แล้วเข้าวันที่ยี่สิบสองนี้แล้วนะฮะ
ก็ฝากพระเอกแล้วก็ทีมงาน
ผู้มีความสามารถทุกคนนะฮะ
กันยายนนี้ค่ะเร็วนี้แล้ว
หนังของเราเนี่ยก็จะเข้าลงทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อย่าลืมนะครับ รักหมัดสั่งครับ